การเมืองไม่มีวันหยุดครับแม้วันนี้จะเป็นวันหยุด
แต่ว่าข่าวการเมืองก็เข้มข้นเอาในช่วงเวลานี้
เหมือนหัวข่าวที่คุณบุ๊กยกขึ้นมาโชว์เมื่อกี้ เข้มข้นเพราะว่ามันเป็นประเด็นที่เกิดขึ้น
แล้วมันจะนำไปสู่ปัจจัยในการชี้ทิศทางการเมือง
ที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงอภิปรายไม่ไว้วางใจในสัปดาห์หน้า
แล้วจะเป็นทิศทางชี้อนาคตทางการเมืองในในการเลือกตั้งครั้งหน้าด้วย
ชี้ให้เห็นภาพว่าเลือกตั้งครั้งหน้าเราจะได้ซีกไหนฝ่ายไหนมาเป็นรัฐบาลเลือกตั้งได้ด้วย
ฉะนั้นวันนี้ขอขีดเส้นใต้ฉายภาพการเมือง ที่กำลังเป็นประเด็นร้อนในช่วงนี้
โดยเฉพาะประเด็นจากภักดิ์เศรษฐกิจไทย ที่มีร้อยเอกธรรมนัส
เป็นหัวหน้าและประกาศท่าทีล่าสุด ที่เป็นหัวข่าวใหญ่อยู่บนหน้าหนังสือพิมพ์
วันนี้เกือบทุกฉบับ หนังสือพิมพ์ให้ความสำคัญกับข่าวนี้
เพราะอย่างที่บอกว่า มันจะเป็นนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองหรือไม่
ธรรมนัสชี้ชาวบ้านไม่เอารัฐบาลแล้ว ประกาศขอเป็นฝ่ายค้าน
ถ้าอย่างนี้ก็ก็สรุปว่าจากนี้ไป
สสพักเศรษฐกิจไทยมีอยู่เท่าไหร่ล่ะตอนนี้สิบหกสิบเจ็ดเสียงเนี่ย
จะไม่ยกมือลงคะแนนให้ฝ่ายรัฐบาลอีกต่อไป โดยเฉพาะการลงมติ
อภิปรายไม่ไว้วางใจ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น
ลำพังเสียงฝ่ายรัฐบาลหายไปสิบหกสิบเจ็ดเสียง ไม่เป็นปัญหาครับ
เพราะว่ารัฐบาลยังมีเสียงจำนวนมากกว่าฝ่ายค้านอยู่ในระดับที่ไม่เป็นปัญหา
แต่ว่าให้ติดตามดูประเด็นที่มันจะเป็นประเด็นลุกลามโลกแทรกลุกลามตามมา
คือประเด็นนี้ครับ พักเล็กผนึกกำลังกับธรรมนัส
ยกสามสิบสองเสียงขู่รัฐบาลนี่ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้
มาจากไหนล่ะครับประเด็นนี้ ก็มาจากคุณพิเชษสถิรชวาล
คุณพิเชษเนี่ยเคยเป็นหัวหน้าพักของตัวเอง
และอบพยพโยกย้ายหอบผ้าหอบผ่อนมาอยู่กับพักพลังประชารัฐ
เป็นสสบัญชีรายชื่อ พรรคพลังประชารัฐก็เป็นพรรคแกนนำรัฐบาล
แต่ว่าอีกขาหนึ่งคุณพิเชษเนี่ยเขาเป็นหัวหน้ากลุ่มสอสอ
มีกันอยู่กี่คนไม่แน่ใจแต่เขาใช้ชื่อว่ากลุ่มสิบหก
เมื่อวานนี้คุณพิเชษให้สัมภาษณ์ นักข่าวถามว่า
หลังจากร้อยเอกธรรมนัฐประกาศ อยู่ตรงกันข้ามกับฝ่ายรัฐบาลเนี่ย
แนวทางของกลุ่มสิบหก จะเป็นยังไง คำตอบจากคุณพิเชษฐ์คือ
กลุ่มสิบหก ไม่ได้อยู่ฝ่ายรัฐบาลอยู่แล้ว คุยกันไว้ว่าต้องฟังฝ่ายค้านอภิปราย
ไม่ไว้วางใจ ถ้ามีข้อมูลสามารถพิสูจน์ความผิดของรัฐบาล
ให้เราเห็นได้หรือไม่ แล้วก็ต้องดูว่า
รัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจ สามารถชี้แจงข้อกล่าวหาได้หรือไม่
นี่เรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สอง
คุณพิเชษยืนยันว่า กลุ่มของเขาเนี่ย
พร้อมจะจับมือทำงานกับร้อยเอกธรรมนัส แล้วเขาบอกว่าในวันที่สิบแปด
กรกฎาวันจันทร์หน้าวันจันทร์ที่จะถึงเนี่ย
ร้อยเอกธรรมนัฐจะหารือกับกลุ่มสิบหก ถึงแนวทางการทำงานร่วมกัน
เบื้องต้น จะเน้นหารือไปที่การอภิปรายไม่ไว้วางใจ
เพราะถ้ากลุ่มสิบหกและพรรคเศรษฐกิจไทย มีเสียงรวมกับรวมกันแล้วสามสิบหกเสียง
นี่คุณพิเชษบอกนะ ถ้ารวมกันแล้วได้สามสิบหกเสียง
สามสิบสองเสียง ยกมือไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีคนไหน
มันจะส่งผลไปถึงหลุดจากเก้าอี้นะครับ นี่เสียงขู่จากคุณพิเชษฐ์
อันนี้จะเป็นขู่หรือเอาจริงหรือต่อรอง ต้องตามดูเพราะว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมา
ในสายตาคอการเมืองบางกลุ่ม เขามองว่าพฤติกรรมของนักการเมือง
บางคนบางกลุ่มเราไปให้ราคามากไม่ได้
เพราะว่าหลายครั้งที่ออกมาให้สัมภาษณ์
แล้วก็เดี๋ยวก็กลับไปเดี๋ยวก็กลับมา เราตามไม่ทันหรอกครับเวียนหัว
หลายครั้งที่ออกข่าวมาก็เป็นข่าวที่นำไปสู่การเจรจาต่อรอง
ต่อรองผลประโยชน์กันทางการเมือง พอได้รับผลประโยชน์ทางการเมืองสมใจแล้ว
ก็ก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง พอไม่ได้ รับผลประโยชน์สมใจก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง
อันนี้อันนี้ก็พอจะเข้าใจได้แต่ว่าในช่วงนี้เนี่ย
มันไม่ใช่ช่วงปกติครับ มันเป็นช่วงหน้าสิวหน้าขวาน
ไม่สนใจไม่ได้ เพราะว่ามันเกิดขึ้นในช่วงของการอภิปราย
ไม่ไว้วางใจที่จะมีขึ้นสัปดาห์หน้า
พออภิปรายเสร็จ เขาก็จะโหวตลงคะแนนกัน ตรงนี้แหละครับมันน่าเสียวไส้
ผมถึงอยากให้ แฟนๆรายการขีดเส้นใต้จับตามอง จับตามองว่า มันจะเป็นยังไงต่อ
ฝ่ายรัฐบาลจะรับมือไหวไหม ฝ่ายรัฐบาลแม่ทัพใหญ่ก็บิ๊กป้อม
วันนี้ก็ได้เห็นหัวข่าวว่าบิ๊กป้อมกล่อมพรรคเล็ก นัดพบกับกลุ่มสิบหกเช็คเสียง
เขาจะนัดกันวันที่สิบเจ็ดกรกฎา
เขาจะนัดกันวันที่สิบเจ็ดกรกฎา
หลังเจรจากันแล้วจะต่อรองกันยังไงอะไรยังไง ต้องตามดู
แต่นี้พอถึงวันที่สิบแปดหรือวันที่สิบเก้าวันรุ่งขึ้น
ก็จะเป็นการนัดพบกันระหว่าง

รัฐบาลจะรับมือยังไง

ถ้าดูตัวเลขสอสอในสภา
ตัวเลขของซีกฝ่ายรัฐบาลตอนนี้
ถึงหักตัวเลขสอสอพักเศรษฐกิจไทย

หากสอสอพักเล็กออกไปแล้ว เสียงฝ่ายรัฐบาลก็ยังมีมากกว่า
ในระดับที่ไม่มีปัญหาในการโหวต
คุณนิโรธสุนทรเลขา จึงมั่นอกมั่นใจว่าไม่มีปัญหาในฐานะประธานวิป
แต่ผมจะบอกให้ว่า ในทางการเมืองเนี่ย ให้ระวังโรคแทรกครับ
แทรกยังไงโลกแทรกต้องดูเนื้อหา
จากการอภิปรายไม่ไว้วางใจจากฝ่ายค้าน
ว่าจะมีหลักฐานดูเด็ดเผ็ดมันแค่ไหน
มีความชัดเจนแค่ไหน มีใบเสร็จไหม
มีสิ่งที่จะทำให้คนเชื่อไหมว่ามีการทุจริต

การเมืองนอกสภาก็จะเป็นตัวชีวัตร
โดยประสบการณ์ของผมในการทำงานอยู่กับข่าวเนี่ย
หลายครั้งในอดีตที่ผ่านมา
ถ้าการอภิปรายของฝ่ายค้านมีข้อมูลชัดเจน
แล้วฝ่ายรัฐบาลชี้แจงไม่เคลียร์
ถึงจะโหวตผ่านไปได้
ถึงสอสอฝ่ายรัฐบาลจะไม่แตกแถว โหวตให้ได้
แต่ว่ารัฐบาลอยู่ลำบาก

สุดท้ายก็จะนำไปสู่ความเปลี่ยนแปลงทางใดทางหนึ่ง
การเมืองนอกสภาก็จะเคลื่อนไหวตามมา
หลังจากฟังคำอภิปรายถ้ามันชัดนะ
ฉะนั้นความเปลี่ยนแปลงกับการเมืองเป็นของคู่กัน

ความเปลี่ยนแปลงแบบนี้เนี่ยต้องนำไปสู่สิ่งที่ดีกว่า
คือต้องดีกว่าสำหรับประชาชนและประเทศชาติ
ไม่ใช่ความเปลี่ยนแปลงที่ซ้ำเติมประชาชน

ตอนนี้คือช่วงที่ประชาชนลำบากมากที่สุด

กับภาวะเรื่องวิกฤตน้ำมัน

รวมลากไปถึงวิกฤตในสังคม
จะต้องไม่ถูกซ้ำเติมจากวิกฤติการเมือง
ท่านอย่าคิดแย่งอำนาจกัน
จนมองไม่เห็นหัวประชาชนครับ

เที่ยงวันหยุดวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ